มีรถตู้นำนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพไปเที่ยว

ระหว่างทางก็ไปเฉียวชนกับรถกระบะ

นี่ครับในวงกลมนะฮะพุ่งออกมาแบบนี้ฮะ
ทั้งคู่เลยทั้งสองคันเลยเนี่ยฮะ
โอ้โหฝุ่นตลบเลยนะครับ
คือภาพที่เราเห็นนั้นเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
บริเวณถนนแสงชูโตหน้าโรงเรียนท่ามกาวิทยาคม

รถกระบาดวิ่งอยู่เลนซ้ายสุด
แล้วจู่เสียหลักออกนอกเลน
ก็พุ่งไปชนกับรถตู้ซึ่งเขาอยู่ข้าง
ทั้งสองคันก็พุ่งทะยานขึ้นไปเกาะกลางถนน

ไปพุ่งชนกับรถกระบะอีกคันที่สวนทางมา
ส่วนรถตู้เนี่ยพลิกคว่ำอยู่ที่เกาะกลางนะครับ
โดยเหตุการณ์นี้ทำให้มีคนเจ็บสี่รายแล้วก็เสียชีวิตหนึ่งนะครับ
พบชิ้นส่วนของรถอยู่บนฟุตบาทเต็มไปหมดเลย
แล้วก็เกาะกลางถนนด้วยต้นไม้ก็พังลาบแบบนี้แหละครับ ค่ะ
ต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ก็โค้นล้มหมดเลยนะครับ
เช่นเดียวกันกับขอบปูนมีร่องรอยการถูกเฉียวชนแตกหักกันไป
สอบถามนายชงชัยพลภูเมืองเป็นคนขับรถตู้ที่ที่ถูกชนเนี่ยนะฮะ
เขาก็บอกมาเราเอาคำบอกเล่าของคนขับมาจำลองเหตุการณ์ให้คุณผู้ชมได้ดูว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไรนะครับ
คือวันที่เกิดเหตุเนี่ยทางด้านของนายชงชัยนะฮะก็ขับรถมาเป็นการขับรถตู้มานะฮะ

พอรถตู้ขับไปถึงจุดเกิดเหตุเขาขับมาสักแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

แล้วข้างเนี่ยมีทางด้านของกระบาดเนี่ยตีคู่กันมานะครับ
แล้วจู่กระบะก็เสียหลักไปชนประตูของรถตู้
แล้วขับมาด้วยความเร็วรถตู้ประตูมันก็เปิด
แล้วรถก็เสียการควบคุมพุ่งไปที่เกาะกลาง
ชนกันกับต้นไม้แล้วก็พลิกคว่ำ

ตัวของนายสรธรรมเนี่ยกระเด็นออกจากรถ
แล้วถูกรถตู้ทับอยู่ที่บริเวณหน้าอกลงไป
พลเมืองดีก็ช่วยกันเอาตัวออกจากรถตู้
ยกรถตู้ขึ้นแล้วก็นำร่างของผู้ที่ถูกทับออกไป
แต่ว่าเขาก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
นอกจากนี้นายทงชัยยังบอกว่าตกใจมาก
เมื่อเห็นว่าผู้โดยสารถูกรถตู้ทับอยู่
แล้วสาเหตุที่กระเด็นออกไปเนี่ย
เพราะว่าเหตุผลคือเขาไม่ได้มีการฆ่าเข็มขัดนิรภัย
ตอนนี้รถตู้เขามีเข็มขัดนิรภัยแล้ว

หลังเกิดเหตุก็นอนหมดสติอยู่ในรถนี่แหละครับ
นอกจากนี้ก็สอบถามไปที่คนขับรถที่ตามมา

รถกระบาดขับมาด้วยความเร็วตลอดเส้นทางเลย

ก็ไม่รู้ว่าคนขับเนี่ยเขาหลับหรือว่าเขาเมากันแน่
แล้วก็ฉลับไปโดนรถตู้แล้วก็พลิกคว่ำแบบนี้แหละครับ ผมวิ่งเลนขวา แล้วก็มีรถกระบะ ที่เป็นคู่กรณีเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขามายังไง เข้ามากระแทกด้านซ้าย กระแทกด้านซ้ายผมแล้วทำให้รถ
ผมเสียหลักปีนไปชนเกาะกลาง
คือช่วงจังหวะที่กระบะชน

ประตูมันแง้มคือช่วงจังหวะชนประตูข้าง

แล้วต้นที่สองทำให้ตัวพี่เขากระเด็นออกมาพอดี

ร่างพี่เขา สภาพเขาเป็นยังไงครับคนขับกระบะคนนั้น

จากการดื่มหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
อาจจะมีง่วงหรือซึมหรือหลับในอะไรเนี่ยเพราะจังหวะที่เห็นคือการหักหักพวงมาลัยคือหักเลยอะ เหมือนวูบไปแล้วก็หัก ไม่ได้มาสไตล์ที่แบบเบียด
อาจจะหลับในหรือวูบหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะก็ต้องสอบสวนกันต่อสำหรับรถที่ประสบเหตุถูกนำไปเก็บไว้
ปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับรถกระบะด้วยคือนายมงคลมากบริบูรณ์นะครับที่เสียหลักไปชนกับรถตู้จนทำให้มีผู้เสียชีวิตซึ่งตอนนี้คนขับรถกระบะเอง

ก็นำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่ที่กรุงเทพ